ยิ่งช่วงปีใหม่แบบนี้ต้นปีแบบนี้
ใครสายบุญสายวัดอยากจะพาไปขอพร
เสริมสิริมงคลกันที่พระพุทธรูปทองคำ
วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม
เขาบอกว่าที่นี่สวยงามมากมีโบสถ์ไม้สักทอง
ราคาแบบสองร้อยล้านบาทด้วย ใช่แล้วค่ะ โอ้โห มูลค่าแพงจัง
วัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นเนี่ยนะคะ
ตั้งอยู่ที่บ้านวังน้ำเย็นตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
มีพื้นที่กว่าสามสิบไร่เป็นที่เล่าขานกันถึงความงดงาม
วิจิตบรรจงของวัดและถาวรวัตถุอย่างเช่นสาลาปฏิบัติธรรม
ไม้สักทองขนาดใหญ่ มีเสาไม้จำนวนหนึ่งร้อยสิบสองต้น
มูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านบาทแล้วนะหอระคังที่สร้างโดยไม้สักขนาดใหญ่
และที่ใครก็บอกว่าต้องมาชมให้ได้สักครั้งในชีวิตก็คือ
พระอุโบสถที่สร้างจากเสาไม้ตะเคียนจากวัดป่าวังน้ำเย็น
ใช้เสาไม้ซุงรวมทั้งหมดสามสิบสองต้นค่าก่อสร้างอย่างที่บอกค่ะ
มูลค่าเกือบสองร้อยล้านบาทจัดว่าเป็นโบสถ์ไม้สองชั้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
คุณผู้ชมดูภาพตามนะว่าสวยงามมากแล้วก็เรียกได้ว่า
น่าจะเป็นโบราณสถานได้เลยอะค่ะแล้วก็ที่ประชาชนจากทั่วสารทิศเขาศรัทธา
แล้วก็มากราบไหว้ก็คือพระพุทธรูปทองคำแท้หน้าตักขนาดห้านิ้วสามองค์
ซึ่งสร้างจากทองคำบริสุทธิ์น้ำหนักรวมกว่า สิบสอง กิโลกรัมนั่นเองนะคะ
และอีกหนึ่งอย่างก็คือมหาเจดีศรีมหาสารคามพงเกรียงยศภัยศาล
สร้างโดยเงินบริจาคจากญาติโยมที่มีจิตเลื่อมใสสัทธาองค์มหาเจดี
จึงมีการบรรจุสิ่งของหลากหลายอย่างที่ผู้คนนิยมนำมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะคะ ครับ
ถ้าใครมีโอกาสผ่านเข้ามาในพื้นที่เมืองมหาสารคามแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยแนะนำ
แวะเยือนวัดป่าวังน้ำเย็นสักครั้งในชีวิตเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ที่สำคัญทางศาสนาแห่งหนึ่งของเมืองไทยในจังหวัดมหาสารคามเลยนะคะ
เพราะว่ามูลค่าของทั้งพระอุโบสถเองทั้งสาราปฏิบัติธรรมเอง
รวมไปถึงหลายอย่างในนั้นมันมีมูลค่ามากแต่เหนือสิ่งอื่นใดมูลค่าทางจิตใจที่มันมากกว่าวัตถุเนี่ยสำคัญมาก
เอาล่ะก็ไปทำบุญไหว้พระกันได้ด้วยนะจ๊ะ